ไปกันที่ศรีราชาจังหวัดชนบุรีครับ
ข้างล่างเขาก็นะฮะใส่บาทพระกันอยู่

ข้างบนข้างบนอพาร์ทเมนต์
คนคุ้มคลั่งครับก็ปลาของลงมาปลาของลงมา
ผมบอกแล้วว่าคารวาสวิ่งหนีได้
แล้วพระท่านจะทำยังไงล่ะครับ

นี่ครับต้องพังประตูเข้าไปคุมตัวแบบนี้เลย
ไม่งั้นไม่ไหวปลาอะไรลงมาก็ไม่รู้ตลอดเลย

เหตุเกิดนะครับตรงนี้ถนนเก้ากิโลซอยสิบเก้าครับ
ชั้นห้านู่นผู้ชายคนนี้คือนายสุเทพถาวรสกุลชัยสุข

คลั่งเออะโวยวายพูดจาไม่รู้เรื่องแต่ปลาสิ่งของลงมาข้างล่างนะ

เนี่ยครับเดี๋ยวโยนเดี๋ยวโยน
ตำรวจสภศรีราชามาเจรจาก็แล้วผ่านไปเกือบชั่วโมง
ไม่รู้เรื่องคุยกันไม่ได้นี่ครับต้องมาเลย

นะครับตำรวจเข้าไปถึงปั๊บใช้ปืนช็อตไฟฟ้ายิงใส่ผู้ก่อเหตุจนอ่อนแรง
จากนั้นก็จับใส่กุญแจมือแล้วก็ส่งตัวไปตรวจสารเสพติดที่โรงพยาบาลครับ
ซึ่งจากการพูดคุยเบื้องต้นนายสุเทพยอมรับว่าเขาเสพยาจริงนั่นแหละ
คุณยายสมจิตเล่าให้ฟังบอกว่าโอ้โหแต่เช้าเลยลูกเอ้ยแต่เช้าเลยหกโมง
ผู้ก่อเหตุปลารองเท้าลงมา คือยายก็เห็นแล้วพระท่าน
ถ้าท่านจะวิ่งท่านก็จะไม่สำรวมอะนะ
ท่านก็เลยรีบเดินออกจากตรงนั้นไปทันทีเลยนะครับ
ฟังคุณยายเล่าหน่อยฮะ

พระก็ยังตกใจเลย

พระให้พรยังไม่ทันจบเลยเลย
ท่านก็จะต้องรีบขึ้นถนนไปเดินจับเราไปเลย

ประมาณตีห้ากว่าอะไรอย่างนี้
ห้าครึ่งอะไรเนี่ย

เออโยนลงตัวไหนรองเท้าน่ะหลักฐาน
นี่แหละค่ะเหตุการณ์คนคุ้มคลั่ง
ก็ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะ